ไม่มีความรู้อะไรเลย ขับเป็นอย่างเดียว จุดนี้คือจุดตาย
ไม่ว่าคุณจะดูรถคุณจะชอบรถนู่นนี่นั่นสุดท้ายถ้าจุดนี้ตายเนี่ย
มันตายตั้งแต่ต้นเลย จากสายตานะครับ อันนี้แบบเลียวนะครับ
จริงๆเลยเปิดดูเนี่ยดูพวกเนี้ยรู้เลย
ที่ผมสังเกตเห็นคือบริเวณนี้เห็นไหมครับ
เนี่ยชัดๆรถจมน้ำมาหรือเปล่ารถน้ำท่วมมาหรือเปล่า

ซื้อง่ายขายคล่องส่องเป็น ทัวร์เต็นท์รถมือสองกับหมอโดมรถนิยม
สวัสดีครับ ผมหมอโดมจากสำนักดรการาดครับ
จากรายการขับรถคลับของคนรักรถครับ
สำหรับการเลือกรถมือสองนะครับที่ใครๆมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
แล้วก็เป็นเรื่องยาก แล้วรถมือสองมีที่มาที่ไปแบบไหน
วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกแต่ละห่วงโซ่ของรถมือสอง
ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ทริคง่ายๆในการดูรถมือสองอย่างถูกต้อง
แล้วทำยังไงไม่ให้รู้สึกว่ารถถูกย้อมแมว แล้วเราถูกหลอก
รับรองว่าคุณผู้ชมได้ชมกันแบบจุใจแล้วได้รู้ข้อมูลแบบถูกต้อง
และสามารถนำไปใช้นำไปเลือกรถได้อย่างถูกวิธีแน่นอนครับ
เทรนด์รถมือสองถือว่ากำลังมาแรงในหมู่ของคนเล่นรถ
ไม่ว่าจะเป็นคนเพศไหนวัยอะไร เพราะมันมีข้อดีอยู่เยอะแยะมากมาย
งบน้อยก็สามารถมีรถในฝันได้ ราคาเอื้อมถึง
สามารถควบคุมงบประมาณได้ ออกรถง่าย รวดเร็ว ไม่ยุ่งยาก
สามารถเปลี่ยนรถได้บ่อยตามงบประมาณ สามารถปรับแต่งตามความชอบได้
โดยไม่รู้สึกว่าจะทำให้เสียรถ
สิ่งที่ทุกคนสงสัยแล้วก็ถามกันมาเลยว่าพี่ครับ
วิธีการเลือกรถมือสองอะ พี่มีวิธีการเลือกแบบไหน
วิธีง่ายๆสำหรับพี่เนี่ยมันจะมีประมาณสี่หัวข้อใหญ่ๆ
ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ประเมินความรู้ความสามารถของตัวเองก่อน

อันเนี้ยเราก็ต้องไปหาศูนย์บริการนะครับ ศูนย์รถมือสอง
เต็นท์รถมือสองที่มีการการันตี หรือไม่ก็บริษัทห้างร้านที่เป็นบริษัทที่ขายรถมือสองโดยเฉพาะแบบนี้นะครับ

ข้อที่สองก็คือการเลือกรถตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน

ถ้าเราจะเลือกรถมือสองเราใช้งานแบบไหน

จากการบรรทุกในบรรทุกในที่นี้คือการโดยสารเรามีครอบครัว
หรือไม่ก็จะเลือกเป็นมีดีไซน์หน่อยนะครับ
หรือไม่จะเลือกรถที่เป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานจากพวกรถกระบะ
หรือรถที่เป็นรถการใช้งานเลยเป็นรถตู้นะครับ
เป็นรถบรรทุกรถอะไรพวกเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะครับ
ให้เลือกตามวัตถุประสงค์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน
อันนี้คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามนะครับ
การเลือกแหล่งที่มาของรถอันนี้คือข้อสำคัญละ
วิธีการเลือกก็จะมีหลายรูปแบบตั้งแต่ยุคเก่ายันยุคใหม่
ยุคเก่าเนี่ยอะก็โทรหาข้อมูลตามเต็นท์ตามโชว์รูมว่ามีเต็นท์ตรงไหนใกล้บ้าน
สามารถเดินทางไปดูรถได้เองไหมไปดูของจริงเลยนู่นนี่นั่น
ตามศูนย์บริการรถที่เป็นเป็นแบรนด์อะ
เขาก็จะมีเขาเรียกว่าศูนย์ของรถมือสองของยี่ห้อนั้นๆ
เราก็จะไปดูรถนั้นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็การไปดูจากตามบ้าน
อันนี้คือน้ำแรกเลย อันเนี้ยข้อนี้มาจากไหน ข้อนี้มาจากอินเทอร์เน็ต
อันนี้คือสนามนักสู้ของจริง เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
รวมเสือสิงห์กระทิงแรดเราจะรู้ได้ไงว่าในอินเทอร์เน็ต
มันเป็นการพูดความจริง มันคือรถบ้านจริงหรือเปล่า
รถจากคนที่ใช้รถแล้วเอามาขายต่อให้เราเลย
เราคิดว่าการซื้อรถแบบนั้นเราจะได้ราคาถูกแล้วได้ของดี
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ
มันก็จะมีรถให้เราเลือกทีเนี้ยเราก็ไปเจาะแต่ละคันว่า
รุ่นไหน สีอะไร นู่นนี่นั่นสเปคอะไรเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา
สเปคตัวท็อปตัวรองท็อปตัว low ราคาแบบไหนที่เราต้องการนะครับ
ประเมินอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งสำคัญก็คือประเมินตังค์ในกระเป๋าก่อน
ข้อที่ สี่ ถึงสนามจริงแล้วครับ ไปดูรถและทดสอบรถ
สำหรับการไปดูรถเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคือมีเรื่องของอะไรบ้าง
หนึ่งสำคัญที่สุดจุดนี้คือจุดตายไม่ว่าคุณจะดูรถคุณจะชอบรถนู่นนี่นั่น
สุดท้ายถ้าจุดนี้ตายเนี่ยมันตายตั้งแต่ต้นเลย
ก็คือหนึ่งการดูเอกสารเล่มทะเบียนนะครับดูความถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นรถประเภทอะไรมีการจดทะเบียนถูกต้องไหม
เป็นรถมาจากศูนย์ รถนำเข้า รถจด สามสิบสอง เป็นจดประกอบ
เป็นรถสิทธิ์นักเรียน เป็นรถอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย
เนี่ยคือการดูเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้อง
อันเนี้ยคือพื้นฐานทางดูทางกายภาพ
แล้วก็ข้อที่ สาม ดูเครื่องยนต์และช่วงล่าง

อย่างที่บอกไปถ้าเรามีความรู้เราก็ยังพอดูได้
หรือ สอง ถ้าไม่มีความรู้ก็ควรหาช่างผู้ชำนาญงานนะครับ
พาไปดูรถแล้วก็ไป test ไปทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไง
แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือจุดตายอีกข้อหนึ่งก็คือดูรายละเอียดของเลขไมล์
ดูรายละเอียดของการใช้งานดูรายละเอียดความพร้อมของรถ
แล้วก็จุดสำคัญอีกอันนึงนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดคือดูร่องรอยจากการซ่อมแซม
การใช้งานว่าอันเนี้ยมีเฉี่ยวชน มีการซ่อมบูรณะมาแบบไหน
เนี่ยคร่าวๆนะครับสำหรับข้อ สี่ การดูรถแล้วก็ทดสอบรถประมาณนี้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวส่วนจะเจาะลึกข้อมูลแบบไหน มีทริคการดูเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันรับรองละเอียดและชัดเจน สั้นกระชับ แล้วได้ความรู้แล้วนำไปใช้ได้แน่นอนครับ
วันนี้เราจะพามาชมรถแต่ละแบบแต่ละวัตถุประสงค์ที่พี่ๆเขาเตรียมมาให้เรารีวิวกัน
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม
วันเนี้ยเรามา กันที่จุดที่จอดพวกเต็นท์รถมือสองอะไรเงี้ยให้ดูกันนะครับ
อย่างเช่นคันนี้นะครับก็จะอยู่ในพื้นฐานของรถเก๋งอย่างที่เราบอกกันไป
อย่างรถเก๋งในตลาดในท้องตลาดอะเราทราบกันอยู่แล้ว ขออนุญาตพูดชื่อแบรนด์เลยแล้วกัน
มีตั้งแต่หลักแสนนะครับผมจนถึงหลักล้านเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามีกำลังกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่เป็นรถมือสองอย่างเช่นรถเก๋งอย่างเงี้ย
จากราคาที่เคยขายกันที่ตอนตอนซื้อตอนนั้นนะวันนั้นนะสองล้านกว่าเกือบสามล้าน
แต่วันเนี้ยราคาเหลือประมาณสัก สี่แสน บาท สี่แสน ต้นๆ

ด้วยพื้นฐานที่เป็นลักษณะคล้ายๆรถเก๋งในแพลตฟอร์มเดียวกัน
แต่ว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยบริเวณด้านหลัง

ก็จะเป็น อีกอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นที่นิยมกัน

ในราคารถมือสองที่สามารถจับต้องได้
แต่ให้ดูกันนะครับว่ารถลักษณะแบบเนี้ย
อย่างเช่นเนี่ยถัดไปเนี่ยอันนี้ปีเก่าหน่อย

รถใช้งานก็อย่างที่ทราบกันเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียว ไม่ว่าจะเป็น cab
ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกในลักษณะต่าง

พวกเนี้ยก็จะมี range อยู่ในราคาหลักแสน

แบ่งประเภทตามความเก่าของปีนะครับผม

นำไปใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้าง

ก็คือรถที่อยู่ในพื้นฐานแพลตฟอร์มเหมือนรถกระบะ

หรือเป็นยี่ห้ออะไรต่างๆ มากมายนะครับผม

แล้วที่สำคัญคืออันนี้อันสุดท้าย
ก็อันเนี้ยสำหรับราคาประหยัดนิดนึง
ว่าจะเป็น Nissan March Mazda สอง

รู้ลักษณะประเภทหน้าตาของรถทีเนี้ย

ประเมินความสามารถว่าเราสามารถ

วิธีการดูแต่ละอย่างมันเป็นแบบไหน

เดี๋ยวนี้เราจะพามาชมวิธีการ
ชมทริคที่เราใช้ในการดูรถมือสอง

เราสามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกๆรุ่น

วนดูรอบคันก่อน นะครับ ดูรอบคันว่าเป็นยังไง โอเค สีเท่ากันไหมนะครับ สีโดนซ่อมมาหรือเปล่าเท่ากันหรือไม่นะครับ อันนี้
ก็มีร่องรอยความหมองของเลนส์ไฟนะครับ

น่าจะมีการทำสีมาบริเวณท้ายนะครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือจากช่องไฟ

อันเนี้ย น่าจะเป็นการที่เขาเรียกว่า
มีการเฉี่ยวชนโดยการแปะ

แต่ว่าจะมีแค่ร่องรอยแค่เนี้ยที่เราเห็นนะครับผม อันเนี้ยจุดหนึ่งที่เราเห็น
ละตรงนี้นะครับหลังจากมาดูท่อนนี้แล้ว

ว่าเฮ้ยหรือว่าจะมีการชนเปลี่ยนหัวมาหรือเปล่า

ถ้าเป็นตามเต็นท์หรือว่าอะไรเขาอาจจะไม่ให้เรารื้อ
แต่ว่าอันเนี้ยเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ

แสดงว่าคันนี้ครบถ้วนทุกอย่างไม่เคยโดนรื้อ
อย่าลืมนะครับรื้อของเขาแล้วอะ เก็บให้เขาด้วยนะครับนี่

เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันว่าเป็นยังไงไป
ถ้ามันเป็นบริษัทหรือว่าเป็นโชว์รูม
หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าบริษัทใหญ่ๆที่ขายรถอะ
เขาจะมี warranty ให้ แล้วเขาจะมีใบมาให้เราเลยว่า
การตรวจสภาพทั้งรอบนอกรอบในเป็นยังไง

แต่อันนั้นต้องยอมรับนะอยู่ในพื้นฐานข้อแรกนะ
ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราต้องไปซื้อแบบนั้นนะ
เขาจะสามารถดูให้เราเช็คให้เราทุกอย่าง

ถ้าเราดูเองแล้วเรามาชมรถจริงเนี่ยวิธีการดูก็จะประมาณนี้
ที่สำคัญเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ทีเนี้ยกลับมาดูกันที่เลขไมล์กันนะครับ
มาเรามาดูเลขไมล์กัน
เนี่ยเลขไมล์ขึ้นประมาณ สองแสนสี่หมื่น โล
อันเนี้ยคือความเป็นจริง วิธีการดูเราดูจากอะไรรู้ไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าเลขไมล์คันนี้โดนกรองมานะ

เขาจะปรับแต่งประมาณสักแสนกว่าโลลงไปครึ่งนึง

พอรถมันมันเราคำนวณจากระยะแล้วเนี่ย
รถมันอยู่ประมาณพื้นฐานประมาณ สิบ ปี

เลขไมล์มันฟ้องว่าเลขไมล์มันอยู่เท่านี้
แล้วมันเป็นตามความจริงที่รถมันควรจะเป็น
ดูจากกันนี่ครับเขาเรียกว่าหน้าสัมผัส
เห็นไหมครับเนี่ย มีการโดนเหงื่อมีการโดนเปิดเนี่ย
ดึงมือปิดเปิดตรงนี้ก็จะมีริ้วรอย

แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งรถวิ่งมา สองแสนกว่าโล

สันนิษฐานได้ว่าอาจจะโดนบางอย่างมาแล้วทำให้ต้องเปลี่ยน
เห็นไหมครับ พออันนี้ดูอันนี้
แล้วก็มาดูพวกนี้นะครับ

ก็จะมีส่วนของเอเจ้าตัวพวงมาลัย

แต่ว่ารถบางคันที่ไม่มีตัวหุ้มมาเงี้ย
เราสามารถดูได้จากอะไรดูจากหน้าสัมผัส

จะอยู่ในการจับริ้วรอยของการใช้งาน
ถูกใช้งานไม่ว่าจะเป็นส่วนของพวงมาลัยนะครับ

น่าจะเป็นรุ่นธรรมดาที่เป็นเบาะผ้า
แต่ว่านี่เขาไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาแล้ว

เวลาคนขึ้นรถสังเกตไหมครับ

จะรู้ว่าใช้งานเยอะใช้งานน้อยจากตรงนี้

ดูบริเวณหน้าสัมผัสของรถนะครับ

ดูการยุบของเบาะนะครับ
ว่าอ่าโอเคอันนี้มีการน่าจะมีการเสริมฟองน้ำมาแล้ว

แล้วบางทีมือมันพลาด เนี่ยมันจะไปโดนขีดอะไรเงี้ยเราจะรู้เลยว่าโอ้ยคันนี้แม่งสบายผู้หญิงใช้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งอะ เนี่ยดู
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคันนี้ผ่านใช้ได้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอย่าลืม สำรวจเล่มทะเบียน

ถ้าสมมุติคันนี้ชื่อแรกเป็นผู้หญิง

โอเค อันนี้เราได้ซื้อต้นน้ำ

ผมจะให้ดู วิธีการ

สตาร์ทรถ นะครับ

เข้าเกียร์รถวิ่งตาม

มา วันนี้เอาให้ครบเลยนะครับ
ทีนี้มาทดสอบสุดท้ายละ

อันนี้ ดูจากเครื่องยนต์

พื้นฐานที่เราควรจะต้องดูเลยคืออะไรรู้ไหมครับ
การที่บอกว่ารถโดนย้อมไม่โดนย้อม

มันคือการที่รถประสบอุบัติเหตุ
หรือว่ารถ ที่มีการทำเรื่องของโครงสร้าง

โดยที่ทำให้พื้นฐานโครงสร้างของรถไม่เกิดความเดิม

พอคานออกจากโรงงานจะมีสติ๊กเกอร์นะครับ

อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับผม

ต้องเปิดแก้มแล้วเอามาซ่อมนู่นนี่นั่น

จมน้ำมาหรือเปล่า รถน้ำท่วมมาหรือเปล่า วิธีการเปิดฝากระโปรงดูง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูบริเวณ

นอกจากการที่ไปเช็คในตัวรถนะครับ

บริเวณด้านในที่มันเป็นโครงสร้างที่มันเป็นเหล็ก

ขี้เกลือขึ้นนะหรือมีรอยสนิม

เฮ้ย มันเคยมันอาจเคยไปลุยน้ำมาหรืออะไร
เนี่ยต้องมีไฟฉายนะครับ แล้วส่องดู

สองแสนกว่าโลในรอบ สิบสอง ปี

เนี่ยน่าจะเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่อง

สอง ให้มาดูพวกนี้ครับ นี่ครับ
นเนี่ยครับทั้งฝาเครื่องทั้งอะไรต่างๆอ้อไม่เยิ้มไม่มีนู่นนี่นี่นั่นแสดงว่าคันเนี้ยถูกใช้งานอยู่แล้วไม่มีปัญหานี่แหละครับ

ที่เกิดคำถามว่ารถคันนี้ซ่อมมาหรือยังนู่นนี่นั่น

เปลี่ยนกองเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนี่นั่น

แต่ถ้าคำว่าซ่อมในความหมายที่ไม่ควรซื้อ
สำหรับรถมือสองคือการซ่อมหนัก
ซ่อมหนักคือการประสบอุบัติเหตุชน

เช่น โดนมาถึงหม้อน้ำอะ

ต้องมีการอ๋อโอเคอาคารเบี้ยวอะเปลี่ยน
ตรงนี้เคาะใหม่นู่นนี่นั่นเนี่ย

ที่ไม่ควรซื้อของรถมือสอง
ถ้าสมมุติราคามันเกิดลงมาแล้วมันถูก
แล้วเราสามารถรับกับคุณภาพเครื่องยนต์ช่วงล่างมันได้

แต่ถามว่าในหลักสากลส่วนใหญ่ที่เขาดู

ถ้าอย่างเงี้ยผมยังมองเลยว่า

ดูจากสภาพยางดูปียาง

แสดงว่ารถเนี่ยไม่มีการปรับแต่ง

ไม่มีการขยับไซส์ล้อให้เป็นให้เป็นไซส์ใหญ่
แล้วก็แต่งซิ่งแบบเด็กๆทั่วไป

คันเนี้ยให้คะแนนเดิมและดี

ถึงคันนี้แล้วครับ Mercedes-Benz ซี แอล เค โฉมนี้น่าจะ

เพราะว่ารถในสเกลที่เป็นรถหรู

ว่าตอนออกใหม่จากศูนย์เนี่ยก็ สอง ล้านกว่ากับ สาม ล้าน

คือการเช็คลำดับนะครับว่าประมาณลำดับที่ หก ที่ เจ็ด นะครับ

รถประกอบจากอุปกรณ์ชิ้นส่วนรถเก่าเสียภาษีสัมปทานมิตร

คือรถเอาเข้ามาแล้วมาเกิดการท

อะเอกสารถูกต้องเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็รู้เลยว่าเป็นรถจดประกอบไม่ใช่รถศูนย์บ้านเรา
ทีนี้ก็มาดูว่าเขาเกิดการทำอะไรมาบ้าง
เนี่ยดูจากร่องรอยทุกอย่าง

ยังไม่ได้เกิดการเฉี่ยวชนหรืออะไรมา
แต่แค่ผมว่าคันนี้มีการปรับสภาพเพื่อการขายแล้ว

อาบน้ำคือการทำสีเดิมจากตัวมันเป็นสีเดิม

แต่ถ้าสมมุติกลับสีก็คือการเปลี่ยนสี
เพราะฉะนั้นวิธีการดูจะดูได้ยังไงบ้างว่า

พวกคานพวกอะไรต่างๆ ว่ามันยังหลงเหลือสีเก่าหรือเปล่า
แต่อันเนี้ยผมคาดว่าทำมาทั้งคัน

แล้วก็มีการถอดชิ้นส่วนอะไรบางอย่างไปแล้ว

ก็ถือว่าเก็บงานมาได้ดีพอสมควรเลยครับผม

ถึงพวกภายนงภายในนะครับ

แต่คันนี้ยังถือว่าคงสภาพได้ดีนะ

มีการแตกแรงงาของหนังนิดๆหน่อยๆนะครับ
แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่เมื่อกี้เช็คนะครับ

แล้วก็สองคือดูจากเลขไมล์นะครับ

โอเค วิ่งมาประมาณนี้ได้อยู่นะครับ

แล้วก็เนี่ยดูระบบต่างๆของไฟฟ้า

ประตูมันต้องเด้ง อย่างนี้

ถ้าคันนี้ขายราคา สี่แสนกว่าบาทผมว่าคุ้ม

ณวันนี้ถ้าจะขับรถยุโรป

ผมให้ประมาณประมาณแปดนะครับ

สำหรับการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ
สำหรับทริคเทคนิคต่างๆในการเลือกดูรถ
อย่าลืมนะครับ วันนี้ที่เราสอนกันไปเนี่ยเป็นความรู้เบื้องต้น
ความรู้ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการเลือกซื้อรถมือสองกันได้
ที่สำคัญนะครับ ในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อในแต่ละปี
สำหรับรถมือสองก็จะมีเทคนิครายละเอียดของรถนั้นๆ
อย่าลืมไปศึกษาหาความรู้กัน เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อรถมือส
ของเราจะได้ไม่ถูกหลอกไม่ถูกต้มไม่ถูกย้อมแมวกันครับผม
สำหรับวันนี้ครับก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับรายการขับรถ
คลับของคนรักรถนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมพวกเรานะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์
และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียกับไทยรัฐออนไลน์ครับผม
กับรายการขับรถคลับของคนรักรถครับผม